กันที่เรื่องราวน่าชื่นชมน่ายินดีของนักเรียนยังไง
เขาบอกว่าเด็กไทยความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลก
อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าเด็กหญิงคนนี้ค่ะ

แต่ความสามารถในการร้องเพลงสากล

บอกเลยว่าทำให้ชาวต่างชาติตะลึงกันเลยทีเดียวค่ะ

เดี๋ยวดูความสามารถของน้องคนนี้ก่อน

เพราะว่าในโซเชียลมีคนเอาไปคอเวอร์เยอะมาก

ต้องบอกเลยว่าทำเอาประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว
ที่พากันเดินเที่ยวงานมหากรรมไม้ดอกไม้ประดับ
ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดในตัวเมืองเชียงใหม่

เมื่อมีเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่งคนนี้
แต่งชุดนักเรียนยืนร้องเพลงสากล
อย่างไพร้อเลยนะอยู่ริมถนน
จนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เป็นเจ้าของภาษาเนี่ย
ต้องหยุดฟังพร้อมกับถ่ายด้วยคลิป
ถ่ายคลิปด้วยโทรศัพท์มือถือเก็บเอาไว้แบบนี้ค่ะ

ที่ยืนฟังน้องเนี่ยร้องเพลงจนจบเลย
เหมือนกับว่าต้องมนต์สะกดเขาบอกแบบนี้
ก่อนที่จะควักเงินในกระเป๋า

ท่ามกลางเสียงปรบมือด้วยความชื่นชมค่ะ
น้องคนนี้คือเด็กหญิงเมริสามูลใหม่
หรือน้องพิซซ่าอายุสิบปีเท่านั้น

ที่มีการฝึกร้องเพลงแล้วก็หัดเล่นกีต้า
จากผู้ปกครองก็คือคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่
เป็นคนสอนตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสาม
ประกอบกับเป็นคนชอบเรียนภาษาอังกฤษ
แล้วก็ชอบฟังเพลงสากลเป็นชีวิตจิตใจตั้งแต่เด็กเลย
ก็คือครอบครัวปลูกฝังด้วย

สามารถเล่นกีต้าโปร่งได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะคะ

ขอทุนการศึกษาจากผู้ใจบุญ
ตามงานถนนคนเดินต่างแล้วก็งานเทศกาลต่าง

ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชา

ตอนปห้าเนี่ยดิฉันร้องเพลงสากลได้แล้วเหมือนกัน

ถ้าอย่างนี้น้องนิวนาวก็ลองได้

ฟังดูจากปากก็พยายามจะร้องแล้วเออจะอ้าปากก็รู้แล้ว
กาเบลปห้าโอ้โหฉันยังร้องไม่ได้